มีเหตุระทึกเกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์พัทยาชนบุรี

ใช้มีดเนี่ยกรีดหน้ากรีดข้อมือตัวเอง

ก่อนจะไปชาร์จดึงตัวขึ้นมาได้
อนมึง ไปตามมันมา อยากรู้ความจริง ไปตามมา
ถ้าไม่ตามกูโดด
พี่ต้อพี่ต้อ ต่อเข้าพี่ต้อเข้า

นี่ฮะ
ผู้ชมดูจังหวะตรงนี้ด้วยนะครับดูไว้ก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะ
ว่ามีกี่คนตรงสะพานที่จะกระโดดลงไป
เพราะว่ามีกู้ภัยคนหนึ่งคุยกับเราบอกว่า
ผมเห็นผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ใกล้เขาด้วย

เจ้าหน้าที่ชาร์จดึงตัวช่วยเหลือขึ้นมาได้นะครับ

ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าปีนะครับ
คลุ้มคลั่งนะไปนั่งอยู่ที่ราวสะพานต่างระดับ
สูงลงไปเนี่ยข้างล่างเนี่ยสิบเมตรนะฮะคือ

โอ้โหไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
นี่เขาออกไปนั่งห้อยอย่างนี้เลยนะนะฮะ
ในมือถือมีดคัตเตอร์อยู่ด้วยนะครับเขาใช้คัตเตอร์กรีดหน้ากรีดข้อมือตัวเองหลายแผลด้วย
เลือดนี่ไหลออกแบบโอ้โหขู่จะกระโดดลงไปด้วย
จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องไปเรียกผู้หญิงที่เขาอยากเจอให้มาช่วยเจรจา
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้มาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เอาแต่ด่าทอเขา
ทำท่าห้อยตัวลงไปจากสะพานจะปลิดชีพตัวเอง
สุดท้ายผ่านไปสามชั่วโมงเจ้าหน้าที่อาศัยช่วงเสี้ยววินาทีเดียวฮะ
ที่ผู้ชายคนนี้เผลอช่วงที่ฟุบหน้าอยู่เนี่ยฮะ
ย่องเข้าไปแล้วไปกระชากแขนไปดึงขึ้นมา
มีภาพช่วงเวลาที่ไปดึงขึ้นมาไหมนี่ฮะ

โอ้โหแต่นี่ฮะ

ไม่ดึงขึ้นมาก็หล่นลงไปนี่สิบเมตร
ข้างล่างนี่สิบเมตรข้างล่างถนนด้วยนะครับ
โอ้โห เอาเป็นว่าช่วยกันขึ้นมาได้แบบ

นะวินาทีเป็นวินาทีตายจริง

ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้ยังไง

ตัดเพาะต่อว่าด่าทอว่าเขา
หลอกลวงทอดทิ้งก็มาช่วยเจรจาอยู่พักหนึ่งนะฮะ
ทีนี้ที่กู้ภัยเขาบอกผมเห็นผู้หญิงคนนึงนะนั่งอยู่ข้างเขาเนี่ย
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยด้วยนะครับ
เอาทั้งเหตุทั้งเรื่องราวที่มันดูแล้วก็เออแม่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
นาริสก็ไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับสะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ย นายสหรัฐกรุดเงิน
ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
ก็ไปช่วยด้วยเข้าไประงับเหตุเขาบอกว่าได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ชายใช้มีดคัตเตอร์กรีดใบหน้ากับแขนประชดความรัก
จะกระโดดสะพานมอเตอร์เวย์ลงมานะฮะข้างล่างคือถนนมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุผู้ชายคนนี้คือแบบลักษณะสติอารมณ์เนี่ยยัง
ยังไม่สงบเรียกร้องอยากเจอผู้หญิงที่เขาบอกว่าเป็นแฟนของเขา
ถ้าไม่ตามมาจะกระโดดลงไปจะฆ่าตัวตายตอนนั้นเนี่ยใครเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยนะครับ
เหลือเขาก็จะเอามีดกรีดแขนกรีดคอกรีดไปหน้าตัวเองเป็นมีดคัตเตอร์ครับ
ซ้อนคบไม่รู้ใครซ้อนกับใครอะไรยังไงไม่รู้ล่ะนะฮะแต่ว่า
คุณสหรัฐเขาบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ช่วงที่ไประงับเหตุเนี่ยนะฮะที่ไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้เนี่ย

คือตอนแรกแรกที่เขาไปถึงเนี่ย

สังเกตเห็นเงาดำคล้ายกับผู้หญิงนั่งอยู่ข้างผู้ชายคนนี้
ที่พยายามจะห้อยตัวจะกระโดดลงมา

นี่เห็นไหมนะ
ตรงจุดเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรเสื้อป่ะ มันก็เหมือนเสื้อนะ เออหรือใครอาจจะเป็นเสื้อของใครที่พยายาม อืมใช่คล้าย

หนุ่มคนนี้เองเขาถอดทิ้งไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เขาบอกดูไกลๆไปเนี่ยมันเหมือนกับผู้หญิง
ใครนั่งอยู่ข้างผู้ชายคนนี้
แล้วแถวนี้อุบัติเหตุรถชนกันบ่อย

เสียชีวิตกระเด็นออกมาจากรถตกสะพานเสียชีวิตในหลายศพแล้ว
เขามาช่วยกู้ภัยมาเก็บศพตรงนี้เยอะแล้ว
มีคนบอกว่าทักมาว่าเห็นมีเงาผู้หญิงอะครับใช่นั่งข้างเขาเป็นเงาสีดำ
ตอนนั้นมีแค่เขาคนเดียวใช่มีแค่เขาคนเดียวเพราะไม่มีใครเข้าไปใกล้เขาได้เลย
ตรงนั้นอุบัติเหตุก็เยอะครับแล้วก็คนตกลงไปตายก็เยอะครับ ตกลงไปตาย
ก็คือเป็นอุบัติเหตุรถมอไซค์หรือรถใหญ่นะครับก็ชนตรงนั้นเยอะครับ
ก็เขาอาจจะเห็นไกลใช่ไหมกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปซูมใกล้มันก็ชัดไง
ก็ต้องไปถามพ่อหนุ่มคนนี้ ใส่เสื้อมาหรือเปล่าอาจจะถอดเสื้อทิ้งไว้หรือใครมาลืมทิ้งเอาไว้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

มานานแล้ว นะก่อนเกิดเหตุเนี่ยติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาหางานทำที่พัทยานะยังหาที่หลับที่นอนที่พักอาศัยไม่ได้เลยขอแวะมานอนด้วยสักสองสามวันได้ไหม
มี นะ สุดท้ายเธอก็ต้องไล่เขาออกจากห้องก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไปน้อยใจหรือว่าคิดอะไรยังไง
ถามว่ามันรู้ไหมมันก็รู้เพราะหนูก็เล่าให้มันฟังเพราะเราคิดว่ามันเป็นเพื่อน อ่าเพราะเราก็คุย อ่า
กันนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วมันก็จะมาแบบกระชากหนูแล้วมันจะตบ
หนูหนูก็เลยชี้หน้าด่ามันว่ามึงอย่ามาทำแบบนี้กับกูนะ
มึงเป็นใครหนูก็พูดอย่างนี้เนอะกูเป็นใครมึงกับกูไม่ได้อะไรนะ
หนูก็พูดอย่างนี้ถ้ามึงจะมาทำตัวแบบเนี้ย
มึงไม่ต้องอยู่ห้องกูเลยหนูก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็เลยบอกว่าเออกูไปก็ได้แล้วมันก็เก็บของเสื้อผ้าอะไร
แล้วก่อนออกไปมันก็ทำร้ายตัวเองแล้วมันก็โทรหาตำรวจ
หนูที่มาโทรหาตำรวจอยู่นะ อืม ว่าผมอะทำร้ายร่างกายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย อืม
ที่ตรงนี้ตรงนี้มันก็บอกตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
ผมทำร้ายร่างกายเขาให้รีบมานะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่เห็นมีใครมา
ผู้ชายคนนี้สพนปลือส่งไปโรงพยาบาลนะฮะ
ก็ต้องไปดูแลเรื่องของสภาพจิตใจอะไรพวกนี้ก่อน นะใช่ค่ะ
หรือว่าร่างกงร่างกายจะมีบาดแผลบาดเจ็บบ้างไหมตอนดึงขึ้นมามันก็แท่งปูนทั้งนั้นอะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องช่วยนะครับ ค่ะ